ข่าวรถหายถ้าจะเอามาออกอากาศกันจริงๆนะมีให้อ่านทุกวัน
ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์อันนี้การันตีเรื่องหายทุกวันนะครับ
ส่วนรถยนต์หายอันนี้ก็น่าจะมีทุกวันเหมือนกัน
แล้วก็ไม่ค่อยมีข่าวว่าได้รถคืน ค่ะ
แต่ครั้งนี้ รถฉันน่ะ เนี่ยรถรถฉันที่หายไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ค่ะ อืม
ทะเบียนเดิมเลยครับ สีเดิม
เหมือนเหมือนมีคนในรถสองคนนะครับ

ผมไม่รู้ว่าความรู้สึกของคนเจ้าของรถจะเป็น ยังไงนะเหมือนเหมือนเหมือน
แต่คงดีใจด้วยตื่นเต้นด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ด
นั่นแหละครับจะจำไม่ได้ได้ยังไง
รถก็รูปทรงเดิมไม่เปลี่ยน
สีก็สีเดิมป้ายทะเบียนก็ป้ายทะเบียนเดิม
เคยไปแจ้งความรถหายเอาไว้ด้วยนะครับ

ร้อยเวรบอกโทรหนึ่งเก้าหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวจะได้ช่วยกันสกัดจับ
โอ้โหสกัดจับได้จริงๆครับ
ไปตรวจสอบคนขับอ้างว่าไง
คนขับเขาบอกโอ้ผมไม่รู้ไม่รู้นะ

ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของรถเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า

มีลูกค้าคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิง

ใช้งานกันมาหลายเดือนจนไว้เนื้อเชื่อใจกัน
วันหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า ฉันเดือดร้อนอะเธอ
ฉันมีปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจฉัน
เขาก็ยอมให้เอารถเขาไปจำนำ
ผู้หญิงคนนั้นบอกว่า เดี๋ยวจะไปจำกับเพื่อนนะ
ไม่มีดอกไม่มีดอกยืมเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น
แต่ก่อนหน้านี้ เจ้าของรถบอกว่า
ทะเบียนเล่มเล่มทะเบียนรถอะมันหายครับ
คุณผู้ชม คู่กรณีรับปากว่า
จะเอาเงินที่ได้จากการจำรถไปหมุนธุรกิจก่อนนะ
เดี๋ยวถ้าได้เงินคืนมาปั๊บไปถ่ายรถคืน
ทันทีเลยจากนั้นก็หายจ้อยฮะ ไปแจ้งความที่
สพธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเอาไว้ ไปตรวจสอบ

ที่ใช้งานกันมานานไว้เนื้อเชื่อใจให้รถเข้าไปจำน่ะ
มั่นใจเลยว่ารถเขาแน่
อาจจะถูกเอาไปขายต่อหรือถูกเอาไปจำนำที่อื่น
โอ้โหเขามาเจอรถของเขาอีกทีหนึ่งกันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ จะเป็นคนดำเนินการทั้งหมดนะครับโดยเขาบอกว่าเขารู้จักกับ
เพื่อนเขาเป็นเพื่อนสนิทนะครับ อ่ามันก็ไม่เชิงว่าการเป็นการจำนำเป็นการที่ไปหยิบยืมเงินของเพื่อนมาจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วเขาบอกว่า ตรงนี้จะไม่ต้องทำสัญญา นะครับ ไม่มีดอกเบี้ย นะครับก็คือคุณไปยืมมาเท่าไหร่
ก็คืนไปเท่านั้นนะครับ หลังจากที่รถไปจำแล้วผมผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นเงินตัวนี้เลยนะครับ ก็เขาก็นำเงินตัวนี้ไปหมุน ในในงานของเขา
ไปสืบทราบว่ารถคันนี้โดนเปลี่ยนชื่อ
ชื่อที่เปลี่ยนก็คือชื่อผู้หญิงคนนี้ครับ
ที่ที่ที่เป็นคนเอารถไปเนี่ยนะครับ

อุทาหรณ์ของความไว้เนื้อเชื่อใจ
แล้วก็เรื่องของเล่มทะเบียนหาย
โอ้โหต้องแจ้งความให้เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ